เคยดูหนังแล้วดูมังกรชอบมังกรป่ะคะ

เมื่อวานเขาแชร์กันสนั่นโลกออนไลน์เลยนะว่า

บอกว่ามีคนไปเจอมังกรสีขาวว่ายน้ำอยู่ในถ้ำ

สรุปแล้วตกลงเป็นมังกรจริงหรือเปล่า

เขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะชื่อว่ามังกรสีขาวว่ายอยู่ในถ้ำ
ถูกแชร์ในสังคมออนไลน์เยอะมาก
หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเลยว่า

แต่ดูแล้วก็ดูหัวแหลมนะแล้วก็มีขา
อาจจะขาข้างหน้าแล้วก็ลักษณะของหัว
แล้วก็ตัวยาวคือมังกรที่เราเห็นในหนัง
อาจจะเป็นตัวใหญ่แล้วก็ดูไม่เป็นตัวยาวแบบนี้
แต่ปกติแล้วมังกรในน้ำเขาก็จะตัวยาวแบบนี้ไง
คนก็เลยสรุปว่านี่มังกรหรือเปล่ามังกรมีจริงเหรอ
ล่าสุดค่ะถ้าถามเรื่องอะไรแปลกแบบนี้ต้องให้คนนี้มาช่วยตอบ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
รีบโพสต์เฟซบุ๊กตอบคำถามชาวเน็ตเลยบอกว่า
สัตว์ในคลิปเนี่ยไม่ใช่มังกร ค่ะ
โดยปกติแล้วมันจะอาศัยอยู่ในถ้ำ
และจะอยู่ในถ้ำเพียงไม่กี่ประเทศที่ยุโรปเท่านั้น
มันจะใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในน้ำตลอดเวลาค่ะ

เพราะว่าแผ่นหนังตัวมันเห็นไหมคุณผู้ชมเป็นสีขาว
คล้ายกับผิวของคนขาว
แต่ว่าจริงแล้วเห็นแบบนี้เขาตาบอดนะแต่เขาสามารถปรับตัวใช้ชีวิตอยู่ได้ในที่มืดสนิทซึ่งโอมเนี่ยจัดว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว

ดูว่านึกว่ามีมังกรอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
สรุปว่าไม่ใช่มังกรนะคะ